เรื่องนี้ต้องมาฟังคำชี้แจงจากทางตำรวจนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาร้องเรียนค่ะ
แล้วก็ถูกออกใบสั่งจอดรถในที่ห้ามจอด

ตำรวจเนี่ยนะคะเขียนอีกข้อหาหนึ่ง
แล้วก็การโอนเงินค่าปรับเนี่ยเป็นการโอนเข้าบัญชีส่วนตัว
เรื่องนี้พอมีการตั้งคำถามก็ต้องมีคำตอบ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะตำรวจตอบว่ายังไง
คือเรื่องของเรื่องคุณอรณินนะคะ

ทำธุระแล้วเธอก็โดนล็อกล้อแบบนี้

ผิดจริงก็พร้อมที่จะเสียค่าปรับนะคะ
ไปถึงสอนอทองหล่อตำรวจเรียกเธอเข้าไปคุย
ตอนนั้นมีการอธิบายข้อหาและค่าปรับรวมถึงตัดแต้ม
แต่เธอบอกว่าตำรวจพูดเร็วเธอฟังไม่ทัน
และแจ้งว่าต้องจ่ายค่าปรับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
แล้วแล้วมีการยื่นข้อเสนอค่ะ
บอกว่าถ้าเอาข้อหานี้จะไม่ถูกตัดแต้ม
และจะลดราคาให้สี่ร้อยบาทจ่ายแค่พันเดียว
เธอก็ยอมรับบอกว่าฟังไม่ทันและไม่ได้คิดอะไร
เพราะจะต้องรีบไปธุระต่อไม่มีเงินสดติดตัวด้วย
ก็เลยจ่ายเป็นสแกนไปนะคะจ่ายค่าปรับเป็นสแกน
เสร็จแล้วก็ให้ใบเสร็จเธอเป็นอันนี้นะคะ
ปรากฏว่าทำธุระเสร็จเรียบร้อยมานั่งดูใบเสร็จ
พบว่าข้อหาที่จ่ายค่าปรับไปเนี่ย
มันไม่ใช่ข้อหาที่แปะหน้ารถเธอในตอนแรก

ไม่มีใบอนุญาตขับรถและไม่มีสำเนาคู่มือ
จดทะเบียนรถแสดงต่อเจ้าหน้าที่
เนี่ยค่ะตอนแรกบอกว่าเป็นอีกข้อหาหนึ่ง

นะคะก็ปรากฏว่าไปดูบัญชีที่โอนไป
ก็เป็นชื่อตำรวจค่ะเป็นบัญชีชื่อตำรวจ
ไม่ใช่ชื่อของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรื่องนี้ก็เลยมีการนำมาร้องเรียน
ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณอรณินไปที่สนทองหล่อ
ไปพบกับตำรวจนะคะซึ่งกรณีที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของตำรวจเนี่ย
ทางผู้กำกับสนทองหล่อชี้แจงแบบนี้นะคะ
เอาหลักฐานมาให้ดูด้วยหลังจากโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวแล้ว
ตำรวจนายนั้นก็นำเงินส่วนตัวใส่คืนคลังทันที
อันนี้ท่านภูมิกับสนทองหล่ออธิบายแบบนี้นะคะ
ส่วนข้อหาที่เปลี่ยนเนี่ยนะคะทางผู้กำกับยอมรับว่า
อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะมีเจตนาดี
อยากช่วยเหลือประชาชนก็ตามหลังจากนี้จะตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก่อนที่จะลงโทษตามระเบียบต่อไปนะคะ
หลังจากที่มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน
คุณอรดินก็บอกว่าไม่ติดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ ส่วนตัวค่ะ คือทางตำรวจก็คือแสดงหลักฐานให้แล้วว่า คือเขาอำนวยความสะดวกให้โดยที่เราโอนให้เออท่านตำรวจแล้วเขาก็เอาเงินสดส่งเข้าระบบในนาทีต่อมาเลย ก็คืออันนี้ก็คือเคลียร์แล้วค่ะ ว่าเป็นเงินไม่ได้เข้าส่วนตัวเข้ากองคลังปกติ เออเจ้าหน้าที่เขายอมรับแล้วค่ะว่าแบบเออน้อมรับผิดเอาไว้ว่าเหมือนว่าเขา
ตั้งใจมีเจตนาที่จะอยากช่วยเราให้มันลดค่าปรับ
แต่ว่าก็เคลียร์กันแล้วว่าเอออันนี้เขาจะไปตักเตือนทางตำรวจเองค่ะว่าแบบ

เพราะว่าต่อให้มีเจตนาที่อยากช่วย
แต่ว่ามันก็ควรจะแบบอยู่ตามแบบให้มันถูกต้องใช่